จะพาไปทานอาหารที่อร่อยด้วยได้สุขภาพด้วย

สบายของชอบเลยกินแล้วแบบไพรเนอะ
ที่ดิฉันคิดว่าครบแทบจะครบห้าหมู่แล้วอีกนิดนึง

แต่ว่าปกติเราจะรู้จักว่าเมี่ยงคำเป็นเมี่ยงคำใบชะพรูหรือว่าใบทองหลาง
แต่คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานเมี่ยงคำกลีบบัวหลวงค่ะ

ก็จะได้ความหวานหอมจากน้ำตาลแล้วก็เค็มกะปินิด ๆปรุงรสเปรี้ยวอีกนิดหน่อย แล้วก็จะมีเปรี้ยวด้วยมะนาวอยู่แล้วเพราะว่าในเมี่ยง คำเราต้องใส่มะนาวเข้าไปนะคะ ครับ อ๋อ ใช่
คือต้องบอกว่ามันเป็นน้ำเมี่ยงคำที่อร่อยครบรสมากกินเข้าไปนี่ฟินมากแถมยังได้คุณประโยชน์ที่บำรุงร่างกายอีกเพียบเลย
อย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นอาหารที่ครบห้าหมู่ นะมีตั้งแต่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่ สี่หมู่ห้า ครับ อืม ค่ะ
มารวมตัวกันทำที่นี่เลย ใช่ค่ะ เป็นอาหารที่ครบจริงๆ มากันทั้งหมู่หมู่บ้านนี่แหละมั้ง ครับ
แล้วก็ได้ประโยชน์ได้สุขภาพด้วยยังไม่หมดเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะ
ให้ลูกหลานไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงเด็กชายมาเรียนรู้นี่ เรื่องของการร่ายรำ
เรียนนาตสินก็พาน้องๆหนูๆมาที่นี่ได้พิพิธภัณฑ์ที่นี่เนี่ยนะคะเขาเปิดโอกาส
ให้เด็กให้เยาวชนมาฝึกหัดรำไทยตั้งแต่ตัวน้อยขนาดนี้

ย้ำเลยนะที่นี่พิพิธภัณฑสถานจังหวัดกำแพงเพชร
เฉลิมพระเกียรติเรือนไทยอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ใครสนใจคือตัวเองเนี่ยคุณแม่มาเรียนทำอาหาร
ก็เอาลูกมาเรียนรำไทย

ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์น้องหนูก็จะได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไปด้วย
นี่คุณแม่ก็จะได้ทำอาหารข้าวหวานแบบประนีตได้ด้วย
ลูกก็มีความสามารถเพิ่มนะ
มาทีเดียวครบเลยนี่ซ้อมรำกันอยู่นะคะ

สนใจเรื่องของการเรียนลำไทยเยอะ ใช่ค่ะ
แล้วก็การรำไทยแต่ละแบบก็มีเสน่ห์นะ
ไม่ว่าจะเป็นลำของทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้

คือมันเป็นเหมือนศิลปะวัฒนธรรมของเรา
ที่เรามีความภาคภูมิใจที่จะถ่ายทอดและนำเสนอออกไป
เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่มันจะทำให้เรา

ถูกต้องเลยคุณชนะคุณสนใจอยากจะไปฝึกรำอะไรบ้างไหม

หรือว่าเป็นคำอุทานเวลาคุณส่องกระจก
ก็เขาอยากให้ผมลองออกอะไรเปิดรายการแบบร้องเพลงฉ่อย

ร้องแบบเพลงแบบอะไรโขนเขาใช่ไหม

เออนั่นแหละ เออต้องมีแบบ บัดนั้น
ทศกัณฐ์ยักษา
แล้วทำไมต้องหันมาทางนี้ด้วย อ้าวคุณเหมือนยักษ์
จับฮนุมานวานอนไปซ่อนไว้
แล้วยังไงต่อไม่รู้ดูเอาเอง